เป็นหญิงสาวคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
เลี้ยงสุนัขมากกว่าหนึ่งร้อยตัว

ตอนนี้ขาดแคลนเรื่องของเงินค่ะ

สุนัขที่เห็นนี่เป็นสุนัขจรจัดทั้งหมดเลยนะคะ

แล้วนางวิลัยพรแสงละเอียดอายุห้าสิบสองปี
เป็นชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ใช้สถานที่ข้างสวนยางพารา

เลี้ยงแบบนี้มากกว่า หก ปีแล้ว
และตอนนี้มีมากกว่าหนึ่งร้อยตัวด้วยนะคะ

ส่วนรวมทั้งช่วยบริจาคอาหาร
ทำให้สุนัขทุกตัวอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ

เช้าเย็นแต่ละวันใช้ข้าวหุง สิบสาม กิโลกรัม
ป้าไรบอกว่าก่อนนี้หน้านี้ไม่ได้เลี้ยงสุนัข

ถูกทิ้งไว้ในสภาพหิวโซนะคะ
ด้วยความสงสารค่ะจึงนำอาหารไปให้กินทุกวัน
ปรากฏว่ากลับมีคนนำสุนัขไปทิ้งเพิ่มขึ้นเรื่อย

ตอนนี้ดูแลสุนัขนี่ประมาณเดือนละ สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อเดือนเลยนะคะ
ประกอบกับค่าอาหารและค่ายารักษาโรคด้วย
ขณะนี้เริ่มขาดแคลนแล้วโดยเฉพาะยาแก้หวัดยารักษาโรคเรื้อน
รวมทั้งวัคซีนต่างๆ เนื่องจากราคาค่อนข้างแพงนะคะ
แต่ว่ายังยืนยันว่าจะดูแลสุนัขต่อไปค่ะ